ท่านผู้ชมครับที่อ่างทองมีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งฮะ
คือเขาบอกว่าตอนนี้โอ้โหป่วยกันทั้งบ้านนะเป็นอำมพลึก
มภาษณ์เด็กที่เพิ่งเกิดมาของบ้านเนี่ย
แรกเกิดเพิ่งคลอดได้เดือนเดียวเนี่ยก็มีอาการผิดปก
ติตัวซีดเหลืองร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง อันนี้ฮะบ้านหลังนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เขาบอกว่าสืบเนื่องมาจากเรื่องของผีโรง บ้านหลังนี้เลี้ยงผีโรงนะ ผีโรงเหรอคะ
โรงเป็นยังไงหลายท่านอาจจะพอรู้จักอยู่แล้วอ่าท่านที่ยังไม่รู้จักนะฮะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับแต่ว่าดูอาการของครอบครัวนี้ก่อนนะครับ
หลังจากรู้เรื่องของครอบครัวนี้นี่ฮะสิ่งของในบ้านนะฮะ
นี่เราก็ไปเลยฮะเจอคุณย่าคุณยายคุณป้าเนี่ยฮะสภาพอย่างนี้ท่านผู้ชม
นะ บ้านในพื้นที่หมู่สี่ตะบนสามงามอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
บ้านหลังนี้เจ้าของบ้านคือคุณยายฉลวยนามสกุลสนทิพงศ์อายุแปดสิบเอ็ดปี
อยู่กับลูกหลานห้าคนนะห้าคนเนี่ยป่วยเป็นอมพลึกอมภาษณ์สี่คน
ค่ะ นี่ครับลุกกันไม่ขึ้น ยายฉลวยเองก็อำมพลึกนะ
นางสมพิษ ห้าสิบหกปีนะฮะเป็นลูกสาวของยายฉลวย
นี่อัมพาตซี่ขวานะครับนายสำรานอายุเจ็ดสิบแปด
สามีของนางสมพิษ ป่วยอมภาษณ์ซี่ขวาเหมือนกัน
แล้วก็นางสาวทุเรียนอายุสี่สิบแปดที่เป็นหลานสาวของยายฉลวยเจ้าของบ้าน
นี่อัมพาตซีกซ้าย อืม ส่วนตัวยายฉลวยเนี่ยอำมพลึกโอ้โห
คือโอ้โหมันอาการป่วยหนักทั้งนั้นเลยอะ ถูกต้อง
นางสาวธนพรทองบุญอายุยี่สิบสามเป็นหลานสาวอีกคนนึงของยายฉลวยนะฮะ
คนนี้ไม่เป็นอะไรนะครับแต่หลังจากธนพรคลอดลูกชายอายุหนึ่งเดือน
ลูกชายที่ออกมากลับมีอาการผิดปกติตัวซีดเหลืองน้ำหนักน้อยไม่แข็งแรง
โอ้โห ทั้งคนในบ้านทั้งเพื่อนบ้านประหลาดใจมากเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะอยู่ดีดีเป็นแบบนี้กันเกือบทั้งบ้าน แล้วเป็นคล้ายกันเลยนะฮะ
มพลึกอมภาษณ์คุณยายฉลวยเล่าอย่างนี้ครับ
คุณยายฉลวยบอกว่าหลังจากที่แต่งงานกับสามีนะครับก็มีลูกด้วยกันห้าคน
ไม่รู้มาก่อนว่าทางฝั่งบ้านสามีเนี่ยเขาเลี้ยงผีโรงนะฮะ
จนมีคนเข้าทรงมาทัก บอกว่าทางครอบครัวสามีเนี่ย
เขานับถือผีโรงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณเลี้ยงผีโรงแล้ว
คุณก็เข้ามาอยู่ในครอบครัวเขาแล้ว คุณต้องทำพิธีเส้นไหว้ทุกเดือนนะ
ทุกเดือนสิบสองข้างขึ้นเนี่ยจะต้องทำพิธี
แต่ต้องให้ตรงกับวันพระรหัสสบดีของทุกปีด้วยคือปีนึงเนี่ยทำครั้งเดียว
เดือนสิบสองข้างขึ้นค่ะแล้วก็เอาให้ตรงกับวันพฤหัสบดี
ทางครอบครัวก็ทำมาตลอดนะฮะทำพิธีเส้นไหว้มาตลอด
แต่คุณยายฉลวยบอกว่าสามีแกเนี่ยเสียชีวิตแล้วค่ะพอสามีเสียชีวิต
แกก็ไม่ได้ทำต่อทั้งคนในบ้านแกทั้งตัวแกเอง
ฉลวยก็ไม่ได้ทำต่อก็เนื่องจากเห็นว่าผีโรงมันมาจากฝั่งของสามี
ก็คิดว่าน่าจะอะหมดกันที่ตรงนั้น ถูกต้อง
แต่พอไม่ได้เลี้ยงผีโรงต่อทุกปีเวลาเส้นไหว้ทุกปีเนี่ย
ทีนี้คนในบ้านทยอยล้มป่วยเป็นอมพลึกอมภาษณ์โดยไม่ทราบสาเหตุ
ยิ่งปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะ ยายฉลวยบอกว่าก็เลยคุยกับ
นางสาวทุเรียนที่เป็นหลานสาว แล้วก็บอกว่าเออก็คุยกันนะนะ
บอกไม่เอาแล้วเราก็เงินก็ไม่ค่อยมีอะ

หลังจากนั้นไม่กี่วันนางสาวทุเรียนหลานสาวล้มอมภาษณ์
ทำงานหาเลี้ยงครอบครัวไม่ได้อีก โอ้โห
เหรนของหลานอีกคนนึงที่คลอดมาก็มีอาการผิดปกติ

ฉันก็ว่าจะเกี่ยวกับเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
เราก็ยังไม่รู้ว่างั้น
ยวกับพึ่งผีโลงหรือเปล่า เราก็

ตามความเชื่อของผีโรงนะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูหน่อยนะฮะเรื่องของผีโรงนะครับ

ค่ะ ถ้าบ้านไหนเขาเชื่อทางด้านนี้นะครับ

จะไม่ทำอันตรายไม่ให้โทษกับใคร
นะไม่ให้โทษลูกไม่ให้โทษหลาน
จะดูแลคนในบ้านเป็นอย่างดีไม่ให้เจ็บป่วยไม่ให้เจ็บไข้
แต่ต้องกราบไหว้บูชานะซึ่งประเพณีดั้งเดิมของชาวมอนเนี่ย
ทุกหลังคาเรือนเนี่ยเขาจะสืบทอดกันมาเป็นหลายร้อยปีแล้วค่ะอ่า
เขาก็มีอาจจะเรียกชื่อแตกต่างกันไปก็มีแต่ต้องเลี้ยงเขาทุกปี
เขาจะมีเวลาในการเลี้ยงผีโรงทำพิธีเส้นไหว้อยู่อันนี้ตามความเชื่อนะฮะ
ซึ่งบ้านของคุณยายฉลวยเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยสามีเขาทางฝั่งสามีเขาเนี่ย
เขามีเลี้ยงผีโรง แต่งงานกันแล้วสามีตายก็ไม่ได้เลี้ยงอีกแล้ว ค่ะ
เศรษฐกิจก็ไม่ดีก็ไม่เลี้ยงแล้ว แต่ว่าทางผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่นะฮะ
ทุกคนจะเป็นโรคลักษณะเกี่ยวกับพวกหลอดเลือดในสมอง
มันก็ส่งผลเรื่องตีบตันเป็นอำมพลึกอมภาษณ์
เดี๋ยวต้องไปดูก่อนครอบครัวนี้
เรื่องสุขภาพอนามัยวิธีการกินการอยู่การใช้ชีวิตเป็นยังไง
พาไปโรงพยาบาลเอาไปตรวจให้ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
ชัวร์กว่าผู้ใหญ่บ้านบอก เดี๋ยวจะดูให้ตรงนี้ ค่ะ